ก่อนหน้านี้น้ำแข็งเล่า เด็กมากเลยอายุ อันนี้ที่เป็นเด็กอยู่เลยมั้ย
จังหวัดตากมาจนมุมที่เดิมพระนครศรีอยุธยา
ทำไมฟอร์จูเนอร์คันนี้มันต่ำมันเตี้ยเลี่ยดินซะละเกินอะ
นั่นคือจังหวะไล่ล่าคุณผู้ชมครับ

คือฟอร์จูเนอร์คันนี้นะครับเขาจับตาดูอยู่แล้ว
ทำไมอะทำไมฟอร์จูเนอร์มันเป็นรถสูงใช่ไหม

โหลด ได้ไหม
โหลดไอ้โหลดคงไม่ได้โหลดแต่ว่ามีคนที่อยู่ข้างในโหลดให้
รถฟอร์จูเนอร์เป็นรถเท่าไหร่เจ็ดที่นั่งใช่ไหม เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู สองทุ่มฝน ค่ะ
ตกนะครับตำรวจทางหลวงเห็นปั๊บฟอร์จูเนอร์แอนมาใช่นะครับ

นี่แหละครับมาตามถนนประหลโยธินผ่านวังน้อยพระนครศรีอยุธยามุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ
ก็เลยอ้าวผิดปกติตาม
เปิดไฟวาบวับวับวับวับไฟเลนวับวับวับวับเข้าไปตามตามตามนะครับ

ล้อมกรอบอ่าตำรวจขึ้นมาเลยครับ

พอล้อมกรอบเสร็จปั๊บจอดจอดฟอร์จูเนอร์จอด
มานะครับรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งข้างในยัดมาเท่าไหร่รวมคนขับ

จากตากครับ ตากกี่คน

เที่ยวละหมื่นห้า
เหมาหมดยี่สิบเอ็ดคนเลยนะหมื่นห้า
รวมคนขับด้วยยี่สิบสองครับคุณผู้ชมครับ

คือไม่ใช่ซ้อนสองด้วยอะ ซ้อนสามอะ ซ้อน
โอ้โหนายสมชัยคนเมื่อกี้รับสารภาพบอกว่า
คุณตำรวจผมทำเป็นครั้งที่ที่สองครับ

สาบานว่ายืม สาบานว่าได้
เอ่ยขอแม่แม่แม่หนูขอยืมรถไปขนแรงงานต่างด้าวหน่อย

ก็เลยอยากทำบ้างรับแรงงานต่างด้าวทั้งหมดมาจากป่าข้างทาง
จะไปส่งใครไปส่งในทุนที่สมุทรปราการครับนะฮะแต่
ถูกจับได้ซะก่อนตำรวจทางหลวงก็นะครับ

แล้วก็จะผลักดันกลับประเทศของพวกเขาต่อไปครับ